คนที่ใช้รถเติมน้ำมันดีเซลอาจจะต้องเตรียมพร้อมรับมือในการจ่ายค่าน้ำมันเพิ่ม
เพราะว่าเงินในกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงอาจจะมีเพียงพอในการตรึงดีเซลเอาไว้อีกไม่เกินสามเดือนเท่านั้น
นะครับ ทางด้านของกระทรวงพลังงานออกมาเปิดเผยนะครับว่าถ้ากระทรวงการคลังตัดสินใจไม่ต่ออายุมาตรการลดภาษีสรรพสามิตน้ำมันที่จะหมดลงในวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคมนี้
กระทรวงพลังงานเองก็พร้อมจะดูแลต่อนะครับแต่ติดปัญหาตรงที่ว่าสถานะของกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงตอนนี้มันมีเงินไม่เพียงพอครับ
แล้วก็เหลือเพียงพอในการที่จะดูแลราคาน้ำมันดีเซลอีกประมาณสามเดือนให้อยู่ที่ลิตรละสามสิบสองบาทแบบนี้
แต่ถ้าเกิดว่าราคาน้ำมันตลาดโลกมันปรับสูงขึ้นไปอีกก็ต้องทบทวนสถานการณ์แล้วก็มาตรการใหม่ว่าจะไหวหรือเปล่าในการตรึงดีเซลต่อไปครับ
ขณะที่วันพรุ่งนี้สมาคมสายการบินของไทยเองมีการนัดหารือร่วมกันกับนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกล
แล้วก็คณะเปลี่ยนผ่านรัฐบาลนะครับเพื่อที่จะร่วมกันผลักดันสารต่อนโยบาย
จัดเก็บอัตราเดิมที่ สี่บาทเจ็ดสิบสอง สตางค์ต่อลิตร
เพราะว่าตั้งแต่วันที่หนึ่งกรกฎาคมที่ผ่านมา
ก็มีการปรับขึ้นไปแล้วนะครับโดยขอให้พิจารณาในการจัดเก็บ
เพื่อเป็นการช่วยเหลือนะครับช่วยเหลือลดต้นทุนให้กับธุรกิจสายการบิน
แล้วก็ผลกระทบที่มันอาจจะเกิดขึ้นกับผู้โดยสารเครื่องบินโดยสารต่อไปด้วยนะครับ